บาเลนเซียก้านะครับจากประเทศสเปนไปไปมาเนี่ย
มันมีความคุ้นเคยตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย

ดูหน้าตาบาเลนเซียก้าตัวใหม่กันก่อน
นี่นี่อันนี้ของจริงหรือของของสำเพ็ง

ของจริงเนี่ยดูที่ไหนป้ายเฮ้ยแค่นั้นเหรอดูข้างในด้วย
หรือดูที่หนังด้วยหนังวัวฮะหนังวัวอย่างดี
ละไม้คล้ายคลึงคิดถึงคิดถึงกระเป๋าสายรุ้งถุงสายรุ้งที่สำเพ็งยังไงอย่างนั้นเลย
ของเราคุ้นตาคุ้นใจนะฮะก็เพราะว่าราคาเนี่ยไม่เกินสองห้า
ขายมาราคามิตรภาพต่ำสุดแล้ว เจ็ดหมื่น หกหมื่นกว่าหกหมื่นกว่าโอ้ย
ประมาณนี้นะฮะหลายต่อหลายคนเลยบอกว่าคุณย่า พูดถึงใครวะค่ะ
หลายสิบปีแล้วหรือบางคนบอกเดี๋ยวต้องพุ่งไปสำเพ็งด่วน
เขาเรียกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจ มันตรงกันคิดตรงกัน
คิดตรงกันได้นะฮะบางท่านบอกเฮ้ยมาเอาที่บ้านผมเลย
บ้านผมมีเป็นแถวเลยแขวนไว้เรียบร้อยมากมายกายกอง
แต่บาเลนเซียก้าชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
และไม่ได้รอบนี้นะฮะย้อนไปเมื่อห้าปีที่แล้ว ใช่
เขาทำมาแล้วและขายดิบขายดีจนกระทั่งวงจรเนี่ยมันต้องย้อนกลับมา
เพราะบาเลนเซียก้าบอกมันดีดนิ้วโป๊ะเลย
มันทำและขายของได้ มันทำและขายได้คราวนี้ก็เลยย้อนกลับมาคอลเลกชันอารมณ์สำเพ็งอีกที
คำว่าสำเพ็งนี่คนไทยพูดเองนะของมาเลเซียก้าเขาไม่รู้จักสำเพ็ง
แล้วเขาทำมาจากแรงบันดาลใจของเขาเองหลายท่านเลยบอกว่า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันโดนใจเราเหลือเกิน
นี่เมซี่เจยังเอามาล้อเล่นเลยเมื่อหลายปีก่อน

วันนั้นที่โพสต์เฟซบุ๊กที่ว่าจะซื้อกระเป๋าใช่กระเป๋าใบนี้เปล่า?
ไม่ใช่